สาวคนนี้ยังโสดเสมอต้นเสมอปลายค่ะ

ใบเฟิร์นพิมชนกนางบอกนางโสด

ทำงานค่ะทำทุกวันเลย
แต่กลับมารอบนี้นะคุณผู้ชมยังสวยเป๊ะปังเหมือนเดิม
แต่ถึงแม้ว่าใบเฟิร์นจะห่างหายจากอีเวนต์ไปนาน
แต่งานละครเนี่ยบอกเลยนะคะว่าแน่นเอียด
ถ่ายอยู่สามเรื่องจัดเต็มไม่พักไม่เหงาค่ะ
ตอนนี้ก็เลยทำให้เรื่องหัวใจของเธอเนี่ยมันไม่คืบหน้าสักที
ส่วนกระแสคู่จิ้นกับหนุ่มนายนพัฒน์นะคะ
ก็ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องค่ะ
คนลุ้นเยอะมากอยากจะให้เป็นคู่จริงสักที
ช่วงหลังวันวาเลนไทยเนี่ยเขาก็ลงรูปคู่กันไง

เหมือนแต่งงานแหมไปแต่งงานกับคนอื่นหน้าละลื่นเชียวนะ
หลายคนก็ยิ่งจิ้นกันไปใหญ่ใช่ไหมคะ
แม่หมูเองก็ยังมาร่วมแจมร่วมเชียร์อีก

ใบเฟิร์นจะมีใจอ่อนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงหรือเปล่า

คนก็ยังชอบพอมาลงในโทรทัศน์ก็ยิ่งชอบ
แล้วก็มีละครต่อด้วยสร้อยสบัญงา
มาถึงทุกวันนี้แล้วมันก็เป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่น่ารักมากด้วยค่ะ

ก็เป็นแบบนี้ดีแล้วค่ะใช่
ก็ไม่ได้ดับฝันหรอกค่ะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันจริง
แล้วถ้าเขาเชียร์เราก็ดีใจแล้วเราก็อยากให้เขาแบบอินไปกับละคร

มันเกินคำว่าจิ้นคำว่าชอบหรือเป็นอะไรแบบนั้นไปแล้วมันคือมีแต่ความหวังดีความแบบหวังดีมากๆแล้วก็จริงใจคอยช่วยเหลือกันแค่นั้นจริงๆ ค่ะ แต่เหมือนแม่ หมูเขาก็ดูแบบว่า happy กับเรามาก ๆ ใช่แม่น่ารักกับเฟิร์นมากค่ะ เฟิร์นว่าข้ามเรื่องจีบแล้วก็รับหนูไปเป็นลูกสาวอีกคนนึงเลยง่ายกว่า โอ้ ย ใชอืม คือจริงๆอะใบเฟิร์นดูแก่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็เออเขา เอ็นดูกันนะม่ องข้ามเรื่องจีบกันไปเลยรับเขาไปเป็นลูกสาวอีกคนนึงเลย ใช่ เป็นเด็ก
นภัสดูนิ่งๆ คือเป็นส่วนผสมที่ลงตัว คือแม่หมูเขาคิดแล้วล่ะนะคะ ก็เราก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ถ้าใบเฟิร์นไม่ไม่จับต้องนะคะ พี่จะจับต้องเองนะคะ เนาะ จับต้องอะไรใคร
จับต้องไมค์ไปสัมภาษณ์น้องนายต่อนะคะ